หากพูดถึงหน่วยงานราชการแล้วหลายคนอาจจะ พูดคำว่า
แหมเชยจังอันนี้ต้องยอมรับกันตรงนะ
วิธีการทำงานของหน่วยงานราชการบางที่ยังเป็นแบบเดิมเฉย
แต่คราวนี้จะพาไปดูความทันสมัยของกรมทรัพย์สินทางปัญญา
เขาใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการที่จะดูแลเรื่องของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ต่าง
และมีเรื่องที่ดังมากเพราะว่าทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา
แล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของกรมเขาไปแฮชแท็กว่าไม่น่ารักเลย

และหลังจากนั้นก็มีคนจับจ้องว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญา
เขามีลีลาในการทำงานที่ทันสมัย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจิรภาสุริสุข
ไม่น่ารักเลย กลายเป็นวลีเด็ดที่จุดกระแสต้านการละเมิดลิขสิทธิ์บนโซเชียลมีเดีย ที่แอดมิน Facebook Fanpage ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ไปคอมเมนต์ในเพจ
ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเข้าฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ทวีตภาพของท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ขณะหิ้วถุงกระสอบ แอดมินก็ได้ตอบกลับมาด้วยถ้อยคำที่น่ารัก
แล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ
ซึ่งแอดมินตัวจริงของเพจนี้เล่าว่า
ด้วยหน้าที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆ

เครื่องหมายการค้าและลิขสิทธิ์
ยากต่อการทำความเข้าใจให้กับประชาชน
และปัจจุบันก็มีการละเมิดลิขสิทธิ์ผ่านทางออนไลน์เพิ่มขึ้น
จึงเลือกใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในการสร้างความเข้าใจ
และเลือกใช้ภาษาในการสื่อสารที่เป็นกันเองค่ะ
พยายามจะปรับภาพตัวเองเนี่ยจากความที่เป็นทางการ

โดยที่ไม่ต้องใส่พาสเทลเลยเราก็จะดู soft
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนลุคมาในลักษณะของการที่จะทำยังไง
ทั้งในเรื่องของการใช้ภาษาในการโต้ตอบนะฮะ
รวมไปถึง เนื้อหาต่างๆ พวกคอนเทนต์ต่างๆที่ลงในเพจเนี่ย
ก็พยายามปรับให้มันเป็นภาษาพูด
แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายครับ

คอยสอดส่องความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียล
ทั้งการตอบคำถามในเชิงข้อมูล
และการพูดคุยแบบสนุกสนาน
รวมถึงการแชร์รูปภาพให้เข้ากับกระแส
พวกเขาบอกว่าข้อสงสัยของประชาชนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
จึงยินดีตอบคำถามไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการค่ะ
เรื่องของการไปเจอเรื่องหนังละเมิดเนี่ยนะครับ
ก็คือเป็นเป็นเหตุผลที่
คนที่เขาไปดูหนังละเมิดหรือว่าในเพจละเมิดเนี่ย
แทนที่เราจะไปบอกกล่าวเขาดี

ผมเชื่อว่าใครเห็นแล้วก็น่าจะจะจะเข้าใจได้ว่า
มันเป็นกระแสอยู่หรือว่าเป็นคำที่แบบฟังแล้ว
อ่านแล้วปุ๊บเฮ้ยมันมันคือมันโดน นะฮะ
อย่างเช่นคำที่แบบว่าโลกสวยหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้
เราก็เอาหยิบคำตอบมา มาเป็นคำถาม
แล้วก็มาตั้งให้สังคมตั้งคำถามกลับว่า

สิ่งที่เรากำลังเป็นปัญหาอยู่มันเป็นอะไรอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ
ด้วยความที่กลุ่มผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่
เป็นกลุ่มวัยรุ่นและก็วัยทำงาน

ด้วยความที่เพจของกรมทรัพย์สินทางปัญญา
มีทีมงานดูแลกันอยู่ สาม คนค่ะ

ให้เป็นคนที่มีบุคลิกที่สนุกกวนๆเข้าถึงได้ง่าย
แล้วก็เป็นหนุ่มในวัยเบญจเพสด้วยค่ะ
แต่ว่าไม่ขอเปิดเผยหน้าตาของแอดมินค่ะ
อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่า
ข้อร้องเรียนจากโซเชียลมีเดียถือว่าเป็นประโยชน์มาก
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะรวบรวมข้อมูลต่าง
เพื่อประสานงานไปยังเจ้าของลิขสิทธิ์
ให้ดำเนินการตรวจสอบและดำเนินคดีต่อไปค่ะ
สิ่งที่กรมมอนิเตอร์เนี่ยจริงแล้วอยากจะ
สร้างกระแสให้เด็กรุ่นใหม่
หรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย
ตระหนักถึงความไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ
ในที่นี้ก็คือสิทธิด้านทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
อยากให้ไม่ซื้อไม่ขายไม่ใช้ของปลอมค่ะ
โดยในเดือนที่ผ่านมามีผู้ร้องเรียน
เรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์และละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ผ่านมาทางแอดมินกว่า ห้าสิบห้า เรื่อง
ที่เป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ภาพยนตร์
และ ยี่สิบสี่ เรื่องเป็นเรื่องของการละเมิดเครื่องหมายการค้า
และแอดมินย้ำว่าหน้าที่ที่ทำจะไม่ใช่แค่กระแส
แต่จะปฏิบัติหน้าที่ที่น่ารักแบบนี้ต่อไปค่ะ
ถือว่าเป็นการนำโซเชียลมาพลิกโฉมหน่วยงานราชการ

ให้เข้าถึงหน่วยงานได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน